สวัสดีครับเรื่องของโค้ชเชนะครับเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อ
เพราะว่าเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวงการกีฬากับการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเทควันโดไทยนะครับ
แล้วก็มีสิทธิ์ในการลุ้นเหรียญโอลิมปิกทุกสมัยครั้งนี้มองถึงเหรียญทองได้เลยนะครับ
ไปดูการกลับมาของทัพเทควันโดกันบ้างหลังจากที่ไปแข่งขันสนามสุดท้ายในการคัดเลือกโอลิมปิกเกมที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
ก็ได้โคต้ากลับมาสุดท้ายแล้วเราได้สามรุ่นนะครับเท่ากับการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วครับ
กลับมายิ่งใหญ่ทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราต้องต่อสู้กับ นักสู้หลายคนนะครับที่เป็นตัวเต็งแต่ละรุ่นโดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ในเอเชียเนี่ยเราเทียบชั้นไปแล้วนะครับเด็กรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมาสามารถต่อสู้ได้
ชนิดสูสีจนเกาหลีใต้เนี่ยเขาเริ่มจะกลัวเราแล้วนะครับ ในกีฬาชุดนี้กลับถึงไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานำโดย ดรสมคิดปิ่นทองเลขาธิการสมาคมแล้วก็โค้ชเชนะครับเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ครั้งนี้ไทยคว้าโควต้านะครับจากสนามนี้ได้สองที่นั่งจากเทวินหานปราบในรุ่นน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมชายแล้วก็พานภาหานสุจินในรุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงครับทำให้ไทยนั้นได้โควต้าสามที่นั่งจากที่เคยได้มาก่อนหน้านี้
หนึ่งรุ่นก็คือ สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับซึ่งรอเลือกระหว่างพาณิภัควงศ์พัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิสนะครับที่ได้เหรียญทองหลังจากเอาชนะแชมป์โลกจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้
หรือว่าอีกหนึ่งคนคือชนาธิปซ้อนขำนะครับซึ่งได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกในการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับต้องยืนยันว่าสองคนนี้จะเป็นตัวแทนต้องดูว่าจะเป็นใครจะตัดกันหรือเปล่าหรือว่าทางสมาคมนั้นจะเลือกคนใดคนหนึ่งให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ
ว่าหลังจากที่สร้างชื่อเสียงพานักกีฬาไทยไปคว้าเหรียญในโอลิมปิกหลายสมัย
ยังต้องการสัญชาติไทยอยู่หรือไม่
หลังจากที่ผ่านมาเรื่องเงียบหายไป
ที่เคยมีข่าวว่าจะขอสัญชาติให้

เหมือนกรณีที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นั้น

ช่วยเหลือในการให้สัญชาติกับทางโค้ชเสียจูหัวโค้ชของเธอครับ

แต่ว่าถ้าได้สองสัญชาติก็ดีที่สุดครับ
เพราะว่าถ้าเราผมได้สัญชาติไทย
ก็ผมต้องยกเลิกของเกาหลีครับก็
ถ้ายกเลิกก็ผมก็เห็นมีปัญหาหลายอย่างครับ
ถ้าได้สองสัญชาติก็ผมผมก็ก็ดีครับ
หลังจากนี้ในเรื่องของความพร้อม
สำหรับการเตรียมนักกีฬาก็จะให้นักกีฬาที่บาดเจ็บได้พัก
ส่วนที่เหลือจะกลับมาฝึกซ้อมภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ทันทีนะครับ